อีกหนึ่งคลิปวิดีโอสุดทราบซึ้งเช่นเดียวกันนะคะเป็นคลิปวิดีโอขณะที่มีหญิงสาวคนหนึ่ง
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์และถือพระบรมฉายาลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อมทั้งใช้แขนเสื้อค่ะ
ค่อยเช็ดภาพอย่างธนุถนอมทำให้ผู้ได้ชมคลิปนี้ต่างทราบซึ้งค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งได้เผยแพร่คลิปวิดีโอขณะติดไฟแดงอยู่บนท้องถนน จับภาพวินาทีหญิงสาวคนหนึ่ง
เสื้อสีเขียวนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ด้านข้างกำลังใช้เสื้อแขนยาว
เช็ดพระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ถืออยู่ค่ะ
บรรยายข้อความในเฟซบุ๊กนะคะ เขียนว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วผมน้ำตาซึม
หยิบกล้องขึ้นมาถ่ายเก็บความรู้สึกดีๆ คลิปนี้มีความยาวเพียงแค่ สิบ วินาทีค่ะ
แต่ก็มีผู้เข้าชมคลิปไปแล้วกว่าหนึ่งแสนครั้งและมีผู้แสดงความคิดเห็นจำนวนมากว่า
ได้ชมคลิปนี้แล้วถึงกับน้ำตาไหลนะคะ ด้านนายอนิรุธวีรธรรมจำรัดเจ้าของ Facebook
เปิดเผยกับทีมข่าวสายตรวจโซเชียลค่ะ ว่าคลิปนี้ถ่ายไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา
ที่ถนนสายเอเชียฝั่งขาเข้าเมืองจังหวัดพิศนุโลกขณะที่รถจอดติดไฟแดงอยู่
ก็สังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่นั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กำลังก้มลงมองพระบรมฉายาลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ถืออยู่ ก่อนที่จะบรรจงใช้เสื้อแขนยาว
เช็ดซ้ำไปซ้ำมาค่ะจนตนเองรู้สึกประทับใจแล้วก็ปลาบปลื้ม
และรู้สึกว่าช่วงเวลา แปดสิบห้า วินาทีที่ติดไฟแดงนี้เป็นสิ่งที่สวยงามที่สุดที่เคยเจอ
สำหรับการแสดงออกถึงความรักแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ